คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูข่าวนี้กันนิดนึงแล้วกันนะคะ
ไปดูความเซ็กซี่ของคุณแอนทองประสมกันนิดนึงก็แล้วกัน

แต่ว่าเรื่องออกกำลังกายเธอมาเป๊ะที่หนึ่ง
ก็เลยขอโชว์หุ่นนิดนึงก็ละกัน
สับปังเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ

อกนิดนึง ค่ะ เด็กมากนะ
พริกบอกเลยว่าร้อยเม็ดไปเลยค่ะแม่ค่ะ
สำหรับภาพล่าสุดของนักแสดงมากความสามารถ
แอนทองประสมกับงานถ่ายแฟชั่นเสื้อผ้าแบนหรูสุดปังเลย
ชุดดีไซน์แบบเก๋ไก๋สไลเดอร์เลยนะ
นี่เลยแหวกอกแหวกใจค่ะ
อวดความแซ่บนะคะของหุ่นที่ฟิตเป๊ะปัง

คนเราขยันออกกำลังกายก็ขอโชว์นิดนึงก็แล้วกัน

แบบจำแบบใหม่จึ้งกันไปเลยงานนี้นะคะ

ตาเป็นหัวใจกับพี่สาวคนสวยคนนี้นะคนนี้นะคะ
รวมไปถึงค่ะพี่มิคบรมวุฒิค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์ค่ะวีดวิวแบบนี้ด้วยให้กับพี่แอนนะคะ
แม้กระแสตอบรับดีแบบนี้พี่แอนต้องเอาใจแฟนคลับนะ
อยากให้ลงรูปบ่อยไงไม่ใช่อะไร นะคะจะได้อวดความ firm ของร่างกายด้วยนะคะ
แต่ที่สำคัญอย่างที่เชอรี่บอกไปพี่แอนหน้าเด็กมาก เด็กมาก